เป็นดราม่าต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะสำหรับกรณีที่
ในเรื่องของการกักตัวในเรื่องการดูแลตัวเองช่วงโควิด
คุณปรินาสอสอเนี่ยก็มีการสวนกลับอะดูให้ดูเบื้องต้นก่อนเลย
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเริ่มแรกจากที่นายกบอกว่าก็อยากจะให้กักตัว สิบสี่ถึงสิบห้า วันอยู่บ้านเฉย
ไม่จำเป็นต้องออกก็ไม่ต้องออกก้อยก็เนี่ยโค้ดมาแล้วก็เขียนบอกว่าคนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านนะคะ
ที่อยู่บ้านสิบสี่สิบห้าวันเฉยเฉยแล้วมีเงินใช้นะคะหลังจากที่โพสต์นี้ถูกปล่อยออกมาเนี่ยนะคะ
คุณเอ๋ปารินาไกรคุปสสราชบุรีพักพลังประชารัฐตอบโต้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ทันทีเลย
แล้วก็คือเขียนว่ายาวประมาณนี้แต่ว่าสรุปสั้นคือมีการพาดพิงก้อยอรัชพรแนะนำนองว่า
เป็นดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่ถึงได้เล่นแต่เป็นตัวตลก
แล้วก็มีการพาดพิงไปถึงนิกกี้ณฉัด
ที่เป็นเหมือนกับคู่จิ้นของเขาตอนนี้
ว่าเอารีบตีฐานทัพให้แตกแล้วก็ออกมาซะเถอะอะไรแบบนี้
เพจที่คุณปรินาได้ลงเอาไว้เกี่ยวกับคุณก้อยรัชพร นี่ค่ะ
เพราะคุณปรินาเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปต่อว่าใครใช่ไหม
เธอเขียนแบบนี้ก้อยอัชราพรอันนี้คือจริงเขาชื่ออรัชพรนะ
อัชรพรคือใครดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่
ถึงได้เล่นเป็นแค่ตัวตลกในตลกหกฉาก
และเธอคือใครตกอับหรือไม่จึงต้องมาโหนพลเอกประยุทธ์ดัง
ถ้าเกี่ยวกับออทิสติกเนี่ยเธอโพสต์ไว้ประมาณใช้คำพูดแบบนี้

ทนายอนัญชัยก็เลยออกมาพูดอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กสวนกลับเหมือนกันเพราะว่าทนายอนัญชัยเนี่ยมีลูกชายเป็นออทิสติก
ก็เลยออกมาพูดทำนองว่าความประพฤติลูกชายของผมที่เป็นออทิสติกเนี่ย
ยังดีกว่าสสปรินาอีกก่อนจะด่าใครหัดดูตัวเองว่าเทียบกับคนที่เป็นออทิสติกได้ไหม
อันนี้คือเขาก็โพสต์ยาวเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยค่ะเราก็สรุปใจความมาประมาณนี้นะคะ ครับ
คือต้องการจะเรียกร้องทำนองว่าเนี่ยคนที่เป็นออทิสติกก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน
เหมือนกับว่ามีการไปพาดพิงไปดูหมินคนที่เป็นมีภาวะออทิสติกแบบนั้น
ซึ่งลูกสาวของทนายอนัญชัยเนี่ยท่านเป็นออทิสติกตรงนี้นะฮะ
แต่ว่าท่านก็บอกว่าลูกสาวของท่านก็เนี่ยฮะสามารถทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยฮะ
แล้วสมาคมผู้ปกครองเขาก็ออกมาโพสต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยนะคะส่งจดหมายแต่อันนี้ไม่ได้ส่งหาคุณปรินานะ
ส่งหาในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาก็เป็นการเรียกร้องให้ตักเตือนนางสาวปรินา
ในฐานะที่เป็นสอสอเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ
แต่ใช้คำพูดล่วงละเมิดสภาพบุคคลก็คือล่วงละเมิดคนที่มีภาวะออทิสติก
ซึ่งจดหมายเนี้ย ก้อยอรัชพรก็เอาไปโพสต์ลงใน Instagram Story ด้วยเหมือนกัน

ทั้งหมดทั้งมวลนี้ คุณปรินาก็โต้กลับเลยค่ะ บอกว่าถ้าเป็นคนกลางๆอ่านข้อความปารีณาก็จะเข้าใจว่า
ข้อความทั้งหมดไม่ได้มีเจตนาใดในการหมินคนพิการเลย

เมื่อวานนี้มาเป็นภาพเลยค่ะ
เป็นภาพที่คุณปารีนะไม่รู้ใครถ่ายให้เหมือนกันนะ

ก็คือเป็นภาพเนี่ยกำลังนั่งแจ้งความอยู่เลยนะคะ
บอกว่ามาแจ้งความดำเนินคดีข้อหามินประมาทโดยการโฆษณากับทนายอนัญชัย
ในข้อความที่นำเอาปารินาไปเปรียบเปลยกับลูกของตนเองที่เป็นออทิสติก
มาแจ้งความดำเนินคดีอาญาให้ถึงที่สุด
ดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายทางแพ่งหนึ่งล้านบาท
แล้วก็บอกว่าจะอีกพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้เดี๋ยวก้อยอรัชพรกับนายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยจะเป็นรายต่อไป
ท่านผู้ชมครับเราได้สัมภาษณ์ทั้งคุณปรินาแล้วก็ทนายอนัญชัยนะฮะ
นี่ฮะเดี๋ยวดูโพสต์ล่าสุดของทนายอนัญชัยเลยนะฮะ
อันนี้เป็นโพสต์ก่อนนะครับแล้วก็นี่ฮะอันนี้โพสต์ล่าสุดนะครับ
ใช้คำลักษณะแบบนี้เลยนะฮะผมอ่านตามที่ทนายอนัญชัยโพสต์นะ
บอกคนอย่างเอ๋ปรินาต้องเจอผม นี่ฮะจะได้รู้ว่านรกมีจริงอะไรประมาณอย่างเนี้ย
แล้วก็มีเนื้อหาใจความประมาณว่าคือถ้าจะฟ้องเนี่ย
อย่าไปแจ้งตำรวจเลยมันขั้นตอนมันช้า ให้ฟ้องศาลดำเนินคดีเลยดีกว่า
แล้วฟ้องเนี่ยอย่าฟ้องเรียกค่าเสียหายล้านหนึ่งเลยเรียกสักหนึ่งร้อยล้านน่าจะคุ้มกว่า
แล้วก็อธิบายประมาณว่าคุณปรินาเนี่ยเป็นสอสอ
เป็นผู้แทนรัศดรนะเพราะฉะนั้นเป็นบุคคลสาธารณะที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้
ในเมื่อท่านวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น คนอื่นก็ย่อมที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้
หรือเป็นสอสอเนี่ยถึงขั้นประชาชนสามารถร่วมกันลงชื่อสองหมื่นคน
ลงชื่อถอดถอนอันนี้ก็ได้ท่านก็โพสต์เอาไว้ในเชิงข้อกฎหมายด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่าอย่าไปฟ้องน้องก้อยหรือว่าฟ้องใครเลย
ฟ้องทนายอนัญชัยคนเดียวก็พอประมาณอย่างนี้ วันนี้เราไปสัมภาษณ์ทนายอนันต์ชัยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับทนายนัญชัยเนี่ยบอกว่า
นางสาวปรินาเนี่ยถ้าจะไปฟ้องอะไรก็ไม่เป็นไร
ก็ปล่อยให้แจ้งความไปนะไม่ได้กลัวอะไร
และอยากแนะนำว่าไม่ต้องไปแจ้งความกับโรงพักให้เสียเวลา
กระบวนการมันล่าช้าถ้าจะแจ้งจริงให้ไปยื่นที่ศาลได้เลยฮะ
เราได้ไปออทิสติกกันหมดแล้ว คุณยิ่งทำอย่างนี้อะนะ
ผมบอกได้เลยคุณมาเล่นกับคนพิการเนี่ยคุณพลาดเลย
เพราะว่าคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณเป็นผู้แทนของประชาชนนะครับ
คุณไม่ใช่เป็นผู้แทนของ จังหวัดราชบุรีหรือโพธารามอย่างเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้อง ควรสังวรเอาไว้ว่า คุณก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้
เมื่อคุณวิจารณ์เขาได้ แล้วก็จะบอกกับ ท่านนายกสมาคมออทิสติกไทย
แล้วก็น้องก้อยด้วยฝากบอกด้วยนะ ยินดี
ถ้ายังไม่มีทนายเนี่ยมหานัญชัยรับรองครับไม่ผิดหวัง
แล้วผมจะประเคนให้เยอะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะ
เมื่อถึงเวลานะ คุณจะรู้ว่านรกมีจริง
นี่ฮะเราไปคุยกับทนายอนัญชัยมานะฮะ
เพราะท่านบอกว่าท่านก็ลูกท่านอันนี้ท่านก็ไม่ได้ปิดบังนะท่านบอกนะ

ลูกท่านก็เป็นออทิสติกแต่ว่าก็มีความสามารถหลายสิ่งหลายอย่าง
สามารถที่จะอยู่ร่วมในสังคมได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลย

ส่วนผู้สื่อข่าวเราก็ไปพูดคุยกับคุณปรินาเหมือนกัน นะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเอาทีละเรื่องเนาะ
เอาเรื่องที่พาดพิงเรื่องออทิสติกก่อนก็แล้วกันเขาบอกว่าที่โพสต์ไปเนี่ยไม่ได้ว่าว่าก้อยแบ๊วหรือเป็นออทิสติกนะ
แต่สิ่งที่โพสต์เนี่ยคือการตั้งคำถามแล้วก็ตั้งข้อสงสัย

ก้อยอัชราพรคือใคร เป็นดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติกกันแน่ ถึงได้รับเล่นแต่บทตลก
คือโดยสรุปเนี่ยคุณปรินาประมาณว่าคือไม่ได้ไปว่าไม่ได้ต่อ
คำถามและข้อสงสัยเฉยส่วนที่เมื่อวานไปแจ้งความ
เพราะว่าทนายอนัญชัยเนี่ยเอาลูกชายที่เป็นออทิสติกมาเปรียบเทียบกับปารีนา
ปารีนาเป็นคนไร้ค่าเป็นคนด้อยค่า
ส่วนที่บอกว่าไม่กลัวจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีก็ไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิทนายอนัญชัยละกัน
เพราะที่ผ่านมาก็เห็นว่าทนายอนัญชัยไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว
ก็เลยอยากจะให้หัดเรียนรู้ที่จะเคารพกฎหมายบ้าง ฟังเสียงคุณปรินาค่ะ
ถ้าจะมาฟ้องเรื่องที่ตามที่เขาระบุไว้ก็คือเป็นพรบคนพิการสองห้าห้าหนึ่งคนพิการสองห้าห้า
ในเรื่องของการที่จะศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะคะซึ่งตรงนี้ ดิฉันเนี่ยแหละจะต้องฟ้องเขา
วันนี้นะคะดิฉันเนี่ยถูกผู้ปกครองที่มีลูกเป็นออทิสติกบางคน มีคนที่เป็นออทิสติกบางคน
และนายกสมาคมผู้ปกครองออทิสติกเนี่ยนะคะ ด้อยค่าดิฉันความเป็นมนุษย์
วันนี้ดิฉันถูกนะคะผู้ปกครองบางคนออทิสติกบางคนเนี่ยมาด้อยค่าดิฉันมากกว่าจึงต้องถูกดำเนินคดีทุกคนค่ะ
ก็เห็นคุณปรินาบอกว่านอกจากดาราสาวก้อยแล้วก็สมาคมที่เป็นนายกสมาคมแล้วจะมีอีกคนนึงด้วยนะ
ยังไม่รู้ว่าเป็นใครเขาบอกให้รอติดตามตอนต่อไปค่ะ
ก็ว่ากันไปนะฮะท่านผู้ชมครับ